เอากลับมาที่บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็ถือว่า

เสร็จไปเปราะหนึ่งสำหรับเรื่องทางการเมืองครับ
การประชุมสภาพผู้แทนรัศดรชุดที่ ยี่สิบหก มีมติเอกฉัน
เลือกนายวันมุธมัธนอมธาครับ
เป็นประธานสภาแบบไร้คู่แข่งเลย
ถ้ามีคู่แข่งปั๊บต้องลงคะแนนลับนะฮะ
แต่นี่ตำแหน่งประธานไร้คู่แข่งเลย
แล้วก็ได้รอประธานสภาครบแล้วด้วยสองคนครับ

เชิญท่านนี้ครับพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน

ที่ท่านอาวุโสสูงสุดที่ท่านนั่งเนี่ยแปดสิบเก้า
ปีอายุแปดสิบเก้าปีแล้วครับ

ได้ให้สอสอปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่
ซึ่งมีสอสอปฏิญาณตน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
อ้าว หายไปไหนคนอะ
อีกคนนึงคือนายสถิระเผือกประพันธ์
สสชนบุรีครับพรรคพลังประชารัฐ

สำนักงานเลขาธิการสภาก็ให้กล่าวคำปฏิญาณ
ตนในที่ประชุม นะฮะ

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
เป็นผู้เสนอชื่อ นาย วันมุ ฮัมมัดนอ มาทา เป็นประธานสภาครับเป็นประธานสภาผู้ แทนราษฎรขอผู้รับรองครับ

ขอเสนอนายวันมูฮัมหมัด นอมทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอผู้รับรองครับ
ครับท่าน ท่านพิธาเสนอท่าน วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับมีผู้รับรอง ถูกต้องครับ
ที่เสนอ ชื่อท่านให้มาทำหน้าที่ แล้วก็มี การแสดง วิสัยทัศน์หกข้อ ถ้าผมได้ รับความไว้ วางใจจากท่าน ทั้งหลาย ให้ทำหน้าที่
ท่านยืนยันจะทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง
้อมนำพระราชบัญญัติขออภัยครับ
น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงที่ได้พระราชทานในวันรัฐพิธีกับสส.
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
และจะทำหน้าที่อย่างโปร่งใสสุจริต
ตามรัฐธรรมนูลตามกฎหมายและข้อบังคับการประชุมสภา
และจะกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันกับรองประธานสภา
เพื่อพิจารณาร่างกฎหมายยัตติ

เพื่อเปิดให้เพื่อเปิดโอกาสให้สสทำหน้าที่ได้เต็มความสามารถครับ
ถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากท่านทั้งหลาย
ให้ทำหน้าที่เป็นประธานสภาในครั้งนี้
ผมขอยืนยัน กับท่านทั้งหลายทุกท่านว่า
ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง
และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระราชทาน ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ ยี่สิบหก
เมื่อวานนี้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ

ท่านประธานวันนอร์ก็ได้โพสต์ขอบคุณสอสอที่ไว้วางใจ
แล้วก็ย้ำวิสัยทัศน์หกข้อในการทำหน้าที่ของท่านด้วย
อาจารย์วันนอร์ครับยื่นใบลาออกแล้วนะ
ยื่นใบลาออกจากหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
เพื่อความเป็นกลางในการทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
ขณะที่การเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ตัวแทนพักร่วมแปดพักได้เสนอชื่อ
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพักเก้าไกล
แล้วก็อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็เสนอชื่อ
นายวิทยาแก้วพลาดัยจากรวมไทยสร้างชาติขึ้นมาแข่ง
ผมพร้อมที่จะ แต่ผลการ ลงคะแนนรับ ตำแหน่งเป็น ของนาย ปฏิ พัฒน์นะครับเมื่อท่าน กรรมการพร้อมแล้วขอ

ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สอง
นายพิเชษเชื้อเมืองพานจากพรรคเพื่อไทย
ได้ตำแหน่งไปแบบไร้คู่แข่งครับ

นี่คือบรรยากาศเมื่อวานในการเลือก
ประธานสภาแล้วก็รองประธานคนที่หนึ่งและส
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงข่าวเช้าหัวเขียวเนี่ย

ว่าชื่อที่เสนอขึ้นมาแข่งกับคุณปฏิพัฒน์เนี่ย
คุณวิทยาแก้วพระใดมีนัยยะอะไรหรือเปล่า